มาตรวจสอบสภาพอากาศพร้อมๆกันในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เช้าวันนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ตื่นเช้ามาคงได้สัมผัสอากาศเย็นหมอกบางนะครับ

หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าอากาศจะเริ่มหนาวเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนกลางฝนถึงแม้ว่าจะยังตกอยู่แต่ก็ตกน้อยลง
แต่ว่าหลังจากนี้สถานการณ์ฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองในของเราต้องมีการเตรียมพร้อมรับมืออย่างไร

ปัจจัยอย่างแรกที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไทยของเราก็คือ
เรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง

แต่ว่าในช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่ากำลังจะแรงขึ้น
นั่นก็หมายความว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปอากาศก็จะหนาวเย็นขึ้น
นอกจากนี้เองครับบริเวณทางตอนกลางของประเทศไทยครับ
โดยปัจจัยที่ว่านี้ก็คือร่องฝนหรือว่าแนวร่องมรสุมสีฟ้า

ภาคใต้ตอนบนภาคตะวันออกรวมไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แต่ว่าวันสองวันที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
ร่องฝนดังกล่าวยังคงอ่อนกำลังนะครับ

แม้ว่าจะตกแต่ว่าการกระจายตัวก็น้อยกว่าเดิม
ถือว่าเป็นห่อมฝนหย่อมใหญ่ที่เกาะตัวบริเวณดังกล่าว
ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกกลุ่ม
บริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
ก็ยังหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
รวมไปถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าจะพัดแบบนี้ไปจนถึงประมาณกลางเดือนก่อนที่จะค่อยอ่อนกำลังลงไปนะครับ
ก็จะทำให้สถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
นี่คือภาพรวมปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ

สังเกตว่าบริเวณทางตอนบนกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับ
จากอากาศเย็นที่แผลลงมานั้นทำให้ความชื้นในอากาศค่อนข้างน้อย
ก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆจึงเป็นไปได้ยากหน่อยนะครับ

แต่ว่าช่วงบ่ายอากาศค่อนข้างร้อน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ตอนกลางโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออก
ก็จะมีกลุ่มเมฆฝนที่เกาะตัวมาจากกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับ
ในประเทศกัมพูชาที่แผ่มาปกกลุ่มบ้าง
มาดูการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสมกันบ้างนะครับ
พื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าฝนจะเยอะเป็นพิเศษ
สังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณหลังจากนี้เป็นต้นไป
พบว่าพื้นที่สีเขียวส่วนใหญ่นะครับก็จะปกกลุ่มประปราย
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคเหนือบางจุดนะครับ
มาดูแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยกันก่อน
ในวันนี้ภาคเหนือจากการตรวจสอบ
ยังคงพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนบางจุดบางพื้นที่นะครับ
โอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดสุโขทัยพิสุนุโลกพิจิตรกำแพงเพชรตากแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นบริเวณทางตอนล่างของภาค
ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดนครราชศรีมาสุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี

โอกาสการเกิดฝนวันนี้ร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับ
ส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีรวมไปถึงนครปฐม
ภาคตะวันออกครับโอกาสการเกิดฝนวันนี้เยอะหน่อย

โดยเฉพาะบริเวณฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี แล้วก็ตราด
ท้องทะเลวันนี้คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ครับ

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้โอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะนะครับร้อยละแปดสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่ครับบริเวณท้องทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงประมาณสองเมตรนะครับ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ยังคงมีโอกาสการเกิดฝนนะครับ
โดยจากการตรวจสอบวันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานคร โอกาสการเกิดฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่ร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนช่วงระยะเวลาในการเกิดฝนนั้น
จะเน้นตกในช่วงบ่ายแก่ไปถึงช่วงเย็น
ส่วนช่วงเที่ยงก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ

อาจจะมีการกระจายของตัวของฝนบ้าง

เรื่องสุขภาพร่างกายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สิทธิ์มหันธ์